สตูนเขาแบบโอ้โหตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะคะ
ก็เลยอยากนำภาพบรรยากาศมาฝากชาวไทยทั่วประเทศ
ได้โอ้โหอาหารอือไปพร้อมกันนะคะ

ความสวยงามของโลมาปากขวดนับร้อยตัว
แวกว่าอยู่กลางทะเลสตูนแล้วมาอวดโฉมให้เราเห็นแบบนี้

น้องสาวโปรยมาใหญ่ขนาดนี้

ฝูงโลมาปากขวดหรือว่าโลมาหัวขวด

ชมเงอเอยชมงามอร่ามแท้แลตะลึง

ขนานกับเรือที่แล่นไปกลางทะเล
ไม่ไกลจากเกาะบุโหลนเขตอุทยานแห่งชาติ
หมู่เกาะเพตราของสตูนไม่ไกลเลย
แล้วดูสิคะคือเราดูผ่านจอ

คนที่เขาอยู่ในบรรยากาศจริง
พี่คิดว่าแบบเขาจะตะลึงเขาจะตื่นเต้นขนาดไหน
เก็บภาพบรรยากาศแบบนี้มาฝากเราขอบคุณมากเลยนะคะ
นาวาเอกธนเริกวรชาตินักรบนะคะ
ท่านเป็นรองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์

จังหวัดสตูนบอกว่าได้นำกำลังออกไปปฏิบัติหน้าที่
ศพลูกเรือประมงที่ศูนย์หายไปในทะเล
บริเวณห่างจากเกาะบุหลนไปสักประมาณแปดไมล์ทะเล
แล้วเนี่ยค่ะไปพบกับฝูงโลมา
ตอนแรกเนี่ยสี่สิบตัวเท่านั้นนะคะมันมาล้อมเรือ
ปรากฏว่าดูดีใต้น้ำยังมีอีก
เป็นฝูงเลยนับร้อยตัว
ดูลักษณะเหมือนกับว่ามันกำลังไล่ต้อนปลาขนาดเล็กเนี่ย
ให้ไปอยู่ตรงกลางแล้วมันก็จะกินนึกออกไหมคะ
จากการสังเกตที่ทางการเดินเรือ
แล้วก็การเดินทางของฝูงโลมา
คาดว่าน่าจะมาจากเกาะตารุเตา
มุ่งหน้าไปยังจังหวัดตรัง

เก็บภาพบรรยากาศดีแบบนี้ให้เราได้ชื่นใจเช้านี้นะคะ

คือได้ ตะลุนเตาบูโหลนน่าไปมากๆนะครับ